แต่ถ้าหากว่าไปตกหลุมลึกกว่ายี่สิบเมตรเนี่ย

ยิ่งถ้ามันเป็นมนุษย์เนี่ย
ยากละ เออจะขึ้นยังไง ยี่สิบเมตรสุนัขขึ้นยังไง

ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมันการช่วยเหลือเนี่ยมันลำบากอลหมานมากมายแน่นอน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะใช้วิธีไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไปกันค่ะนี่พื้นที่บริเวณเกิดเหตุนะคะ
อยู่บริเวณโรงงานอบข้าวแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ว่ามีเจ้าสุนัขตกลงไปในบ่อน้ำลึกกว่ายี่สิบเมตรค่ะ

เนี่ยค่ะบ่อกว้างใหญ่แบบนี้นะเป็นใครใครก็ต้องช่วยนะ
เพราะว่ามันก็คือหนึ่งชีวิตเหมือนกัน
ไปเจอน้องหมาสองตัวเนี่ยค่ะกำลังลอยคออยู่ในน้ำเพื่อรอการช่วยเหลือ
ก็เลยโรยตัวลงไปเอาห่วงยางแบบนี้แหละค่ะ

ลอยคอลอคอยตามน้องหมาไปเรื่อย

มาเล่นน้ำด้วย ไป ค่ะ เป็น กัน
ไม่ใช่หรอกผมว่ามันกลัวไง
มันตกอกตกใจแบบเห็นพี่เข้ามาใกล้มันก็ไหว้หนี

ไม่ใช่อยากเล่นด้วยเหรอ ไม่ใช่
เอาไปดูบรรยากาศของการช่วยเหลือกันหน่อยค่ะ

เห็นคุณพี่แบบนี้ดิฉันอยากทำอะไรรู้ไหม
ชวนไปแข่งกับน้องที่ว่ายน้ำ

แต่น้องหมาก็ดูแบบเออชิว
ดูไม่ได้อยากขึ้นสักเท่าไหร่ แต่พี่

ได้สิเขาต้องมีกระบวนการคุณรู้ไหมวิธีการคืออะไร
ขึ้นมาก่อนเลยข้างบนแล้วกันวิธีการของเขาก็คือว่าเอาไก่ย่างมาล่อค่ะคุณ
สงสัยหิว เออขึ้นมาขึ้นมามากินไก่กินไก่แล้วก็ตีวงล้อมเนี่ยค่ะ
แล้วที่สุดนะคะก็เอาเชือกมาผูกที่ตัวมันแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้
ดูสิ เล่นน้ำกันอยู่สองชั่วโมงคุณใบตองคุณชนะ

เอาอะไรขึ้นมาขี้โค เอาแสลนมาที่เขากั้นอะไรเอามาหมดเลยนะ

ท้ายที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือได้ปลอดภัยทั้งสองตัวนะ

คนแน่แน่วในการทำดีเท่านั้นคือผู้ชนะ
ใช่เห็นแค่น้องหมาเขาเป็นแค่แบบลูกหมาตัวนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นสัตว์เป็นสิ่ง
มีชีวิตจิตใจนะคุณนะเขาตกลงไปแบบนั้นถ้าคนไม่ช่วยแล้วจะขึ้นมาได้ยังไง
ถึงแม้ว่าจะพยายามหาวิธีทางในการลงไปไหว้ตามก็แล้ว
น้องก็ไม่เข้าใจน้องก็นึกว่าเฮ้ยมีเพื่อนเล่นสนุกจังเลย
ก็เลยสุดท้ายใช้ไก่ย่างล่อ

ก็เล่นซะนานขนาดนั้นมันก็ต้องหิวแหละ

ชมชื่นชมนะหลายคนที่มีส่วนช่วยน้องหมาครั้งนี้
หมาตกตัวเดียวนะแต่คนร่วมแรงร่วมใจกันช่วย